ปีนี้บอกเลยว่ามีสีสันฉูดฉาดพอสมควรนะคะ
เพราะว่าซุปตาแต่ละคนที่เราคาดหวังอยากจะให้เห็นเซอร์ไพรส์เนี่ย
นี้นะคะจะหวานอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
โชว์จุ๊บแก้มกันไปกันมาคุณผู้ชมค่ะ
แฟนคลับเห็นแล้วก็โอ๊ยฟินเวอร์
บอกเลยว่ามุม น่ารักแบบนี้ไม่ใช่ว่า จะเห็นกัน ง่ายๆนะคะ มันเหม็นไม่ใช่หอม หอมหน่อยหอมหน่อย

ไม่ค่อยเห็นแม่เสียอาการแบบนี้เท่าไหร่นะคุณผู้ชม
เสียทรงนี่ ใช่ นี่ยังไม่นับรวมนะ
ช่อดอกกุหลาบค่ะเตรียมไปให้กันและกันด้วย
น่ารักไม่แผ่นเลยนะคะคู่นี้
ดอกกุหลาบสมัยนี้แบบน่ารักนะสีสันต้องสดใส
เออนะคะฟินกันไปสำหรับอำโพ ไปต่อดีกว่า
คู่นี้ก็ฟินไม่แพ้กันณเดชน์ยายาเป็นไง
โหสุดยอดเขากินพิซซ่า
ทำดีภาพเปิดมาก็โอ้โหแชร์พิซซ่ากินร่วมกัน

เอาเธอพิซซ่าเดี๋ยวนี้เขาหวานเนอะ ฉันไม่ได้กินกับเขาหรอกนะ
ฉันดูภาพแล้วฉันจินตนาการ เออนะคะณเดชน์น้องยายา
ไปวาเลนไทยแบบปิ๊กนิกกันนะคะก็โมเมนต์หวานนั่นแหละ
ก็เป็นการกินพิซซ่าชิ้นเดียวกัน
แหมเห็นแล้วต้องบอกเลยว่าเรียบง่ายแต่ได้ใจแฟนคลับไปเต็มนะคะ
เพราะว่าใครจะไปคิดว่าคู่นี้เขาไปปูผ้ากินข้าวกันแบบสองต่อสอง

เห็นพี่ณเดชน์เขาโพสต์การ์ดเชิญที่น้องยายา
เขียนเมนูอาหารของการปิ๊กนิกไว้ด้วย
ใส่ใจทุกรายละเอียดคุณผู้ชมดูซะก่อน
แต่ว่ามันแบบดูเรียบง่ายแต่มันอบอุ่นนะ
เรือนขวัญคะทำไมจานต้องเป็นรูปหัวใจอะคะ

คุณผู้ชมซุปไต่คนละกันค่ะ
คุณชมพู่อริยากันบ้างตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ก็โพสต์ภาพคู่ช่อดอกกุหลาบแบบนี้เอาไว้

แล้วก็ล่าสุดนะแม่ชมก็โชว์โมเมนต์น่ารักนี่

ตะมุตะมิเดินเอาดอกกุหลาบมาให้

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฮะโอ้ขอบคุณครับ ขอวาเลนไทน์ให้ป๊าป๊าด้วยเหรอ

จุ๊บหน่อย อืม อืม มีจุ๊บฟ้าด้วยอะ น่ารักมากเลยอะ

ไปต่อกันที่บ้านของพี่หม่ำจกมกกันหน่อยค่ะ
ขออินกับเทศกาลนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ

ให้กับพี่มดเมียสุดที่รักนะคะ

คือพี่มดเนี่ยกำลังเฝ้าดูลูกน้องทำครัวทำอาหารอยู่

ด้านหลังเลยหอมแก้มเข้าไปฟอดใหญ่ป๊าบเข้าไป
นี่เป็นไงหอมแล้วขยี้ด้วยนะแหมหน้าแทบเบี้ยวเลย

เล่นเอาลิปสติกติดเต็มปากพี่หม่ำไปเลยล่ะจ้า
นี่แหละค่ะตำนานคนรักเมีย
บูชาเมียของจริงนะคะ
ยังอยู่กันที่วงการตลกค่ะแจ๊ดชวนชื่นค่ะ

ปกติจะชอบแกล้งกับพี่แจงใช่ไหม
ด่ากันหยาบคล้ายแกล้งแซวกันไปนะฮะ
แต่ล่าสุดนี่วาเลนไทยวางแผนอย่างดี

มอบความรักไปให้แวะแกล้งสักหน่อยตามสไตล์คุณผู้ชมค่ะ

ทีเดียวเชียวนะเพราะว่าเขาบอกว่า

ไม่เคยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์ใหญ่บึ้มไปเลย
เดี๋ยวนะเมื่อสักครู่ที่ดูน่ะไม่ใช่บินส่งมานะ
ที่นั่งดูอยู่นะเมื่อกี้ที่แจ๊ดดูอยู่เอ้าทำไมบินเด้งมา

เขาชอบแกล้งเมียนะคุณผู้ชมนะ
มาดูเซอร์ไพรส์ที่เรียกว่าใหญ่เบิ้มกันหน่อยดีกว่านะคะ
ใหญ่เท่าหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลนี่แหละค่ะ

เลทองจริงตอนนี้นะคะหลายคนบอกว่า
ถ้าเกิดจะบอกรักใครเนี่ยให้มันใหญ่แบบตะโกนต้องหน้าห้างนี้เลย
ล่าสุดก็นี่เลยจ้าฮันอิสริยะนะคะ
กับสาวจียอนขึ้นบิลบอร์ดบอกรักกันไปเลยนะจ๊ะ
ความรักมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนดูจากขนาดของป้ายค่ะ
คือห้างนี้นะคะยาวและใหญ่มาก
หน้าหันหลังเห็นไปหมดเลยล่ะค่ะ
คู่นี้ว่าเล่นใหญ่แล้ว
ส่วนอีกคู่นึงเขาเคยใช้พื้นที่ตรงนี้มาแล้ว
เพราะฉะนั้นวาเลนไทยขอไม่ซ้ำที่เดิมนี่เบสตรงค่ะ
น้องเบ้นลูกสาวพี่สมรักกับหนุ่มตรงเขามาเป็นรถทัวร์
ก็คือแรปรถทั้งคันด้วยรูปคู่ของคู่นี้ไปเลย
แล้วก็ตกแต่งให้สวยหวานฉ่ำนะพร้อมดอกกุหลาบสีชมพูแบบว่าเต็มรถไปหมดเลย
โป่งเอ่ยอะไรเอ่ยบรรยากาศดีมาก
น้องเบสเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าก็ทั่วกรุงเทพไปเลยสิคะเออทัวร์ไปให้ทั่วไปเลยนะฮะ
ให้ทุกคนได้เห็นความรักของน้องทั้งคู่นะคะ
และแน่นอนคุณค่ะวันวาเลนไทยปีนี้นะคะมาอีกคู่หนึ่ง
นักแสดงหนุ่มตูมตามยุทธนาเขาคุกเข่าขอแฟนสาวน้องอาหลีแต่งงานจ้า คุณคือ
คู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาได้พักนึงแล้ว
บ่มเพาะความรักจนล้นหัวใจก็เลยถือโอกาสวันดีแบบนี้แหละค่ะ
แหวนจับจองครองใจกันเอาไว้ก่อนนะฮะ
ตูมตามเขาบอกเอาไว้ด้วยว่ายังไม่ใช่ว่าจะแต่งกันเร็วนี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่คนนี้แหละใช่แน่นอน
จองเอาไว้ก่อนแบบชัดเจนค่ะ

ชอบในความเรียบง่ายอารมณ์มันมาคนที่ใช่ขอแต่งงานเลยจ้า
แล้วดูฝ่ายหญิงยิ้มมีความสุขมากยิ้มแบบว่าจริงใจ ค่ะ
ก็ยิ้มแบบมีความสุขมากเหมือนกัน

มันร้อนยังไงไม่รู้คุณผู้ชมนี่ไม่ได้อิจฉานะ

อย่าบอกว่าคนเหงาแล้วข่าวนี้ทำไมฉันต้องอ่าน